ติดตามเหตุการณ์ในต่างประเทศกันบ้างคุณผู้ชมครับ
เกิดเหตุการณ์มือมีดบุกไล่แทงคนที่บริเวณจัตุรัสบรัสเซล
ในกลางกรุงของลอนดอนของอังกฤษ
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วยหนึ่งคน
ใช่ค่ะนอกจากนี้ก็มีผู้บาดเจ็บอีก หก คน
ซึ่งคนที่ก่อเหตุที่ถูกตำรวจจับได้เลย
ในจุดที่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
โดยตำรวจเชื่อว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายค่ะ
ตำรวจกรุงลอนดอนเปิดเผยว่าคนร้ายที่ก่อเหตุ
ไล่แทงคนเสียชีวิตใจกลางกรุงลอนดอน
เป็นชายวัยสิบเก้าปีที่อาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพ
แต่ว่ายังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียด
หรือว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุนะคะ
รายงานข่าวระบุว่าตำรวจใช้ปืนยิงสกัดคนร้าย
และจับกลุ่มตัวชายคนนี้ไว้ได้เพียงไม่นาน
หลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุ
และเดินทางไปถึงบริเวณจตุรัสรัสเซล
ขณะที่มีรายงานว่าบรรดาผู้ที่บาดเจ็บ
มีชาวต่างชาติรวมอยู่ด้วยนะคะ
แต่ว่าทางทางการของอังกฤษยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดค่ะ
ขณะนี้ตำรวจกำลังเร่งสอบปากคำคนร้าย
โดยมีผู้เชี่ยวชาญจากหน่วยต่อต้านก่อการร้าย

ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ระบุนะคะว่ายังไม่ตัดประเด็นข้อสงสัย
ว่าการก่อเหตุครั้งนี้อาจจะมีแรงจูงใจจากการก่อการร้าย
หรือว่ามีกลุ่มก่อการร้ายอยู่เบื้องหลัง
เนื่องจากในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาค่ะ
เกิดเหตุโจมตีหลายครั้งในยุโรปทั้งฝรั่งเศสเยอรมนีและเบลเยียมค่ะ